ลงใต้ไปที่ตากใบนราธิวาสคุณผู้ชมครับ
ชาวบ้านเขาตกใจ คุณผู้ชมมองไหมมองดีดีนะ
คุณวรพรดูด้วยนะอะไรอยู่บนถนนครับ
อันนี้ อันนี้คือพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ครับ

โอ้โห ใกล้ ถนนมายังไง ก่อน
นี่ก็ผมบอกแล้วตอนแรกอยู่บนถนนแล้วมันก็หนีลงไปข้างถนน

นี่เป็นจระเข้น้ำจืด ครับ ยาว สี่เมตรน้ำหนักน้ำหนักสองร้อยกิโลกรัมได้ โอ้โ ฮ ตัว เบ้อเร่อเลย
มันนอนอาบแดดสบายใจอยู่ริมถนนบ้านไร่นะครับ
ตะบนจ๊ะเหอำเภอตากใบครับ
คนที่เจอตื่นเต้นด้วยตกใจด้วยตัวมันใหญ่จริงๆนะครับ

มันคือพ่อพันธุ์ในฟาร์มเลี้ยงแถวนั้นนะครับ
โดยคุณสมศักดิ์เจ้าของจราเข้ตัวนี้เล่าบอกว่า
เขาเลี้ยงจราเข้อยู่ในบ่อปูนห้าตัวส่วนใหญ่พ่อพันธุ์ทั้งนั้นนะฮะ
เพาะนะครับเพาะลูกไว้ขายว่างั้นเถอะ
กลางดึกคืนก่อนโอ้โหฝนตกลมกระโชกแรง
ถึงขั้นต้นไม้โค้นที่ริมบ่อเลี้ยงจราเข้
ปรากฏว่าบ่อพังบ่อพังจราเข้ไปสิไปเลยออกมา

โหนี่โอ้โหตัวใหญ่มากจริง

คือมันอยู่ตัวเดียวไม่รู้สึกเท่าเนี่ย

พอยกได้เห็นทั้งตัวแล้วโอ้โหคุณวรพรร้องโอ้โหเลยนะครับ
คุณสมศักดิ์ก็ต้องไปประสานเทศบาลตากใบขอรถเครนมา
ยกจราเข้หน่อยนะครับจะเอากลับไปไว้ที่บ่อเหมือนเดิม
ประมงนราธิวาสเขาเข้าไปตรวจสอบ
พบว่าเป็นเหตุสู่วิสัยจริงฮะนะครับ

แต่กำชับต่อจากนี้พี่ก็ดูแลให้ดีหน่อยก็แล้วกัน

แต่จะให้ดูความใหญ่ของมัน ตายแล้ว

และที่สำคัญคือความยาวครับผมเพิ่งเคยอ่านข่าวเจอ
งูเหลือมความยาวเจ็ดเมตร
เมื่อกี้เมื่อกี้จราเข้สี่ สี่เมตรก็ใหญ่ที่สุดตั้งแต่เคยเห็นมาเหมือนกันนะ สี่

งูเนี่ยผมเคยอ่านเต็มที่นะห้าเมตรไม่เกินนี่เจ็ดเมตร
โอ้โหอาสาป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนที่บางบอน
ต้องยื้อต้องดึงโอ๊ยผมเป็นห่วงแขนพี่เขานะ
จุดนี้ชาวบ้านเจองูเหลือมครับอยู่ที่
หมู่บ้านแห่งหนึ่งนะครับถนนพรมราช
แขวงบางบอนใต้เขตบางบอนกรุงเทพมหานครนะครับ
ก็นี่แหละเจอแบบนี้นะอย่าจับเองเด็ดขาด
แค่คิดก็ผิดแล้ว ดูสิคะแล้วดูความสู้นะคะ โอ้โห ครับ
แล้วมาคู่กันเลยนะสี่กับ
เจ็ด นะคะ สี่ เมตรกับ เจ็ด เมตร